ถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้เสริมยังมีอีกหนึ่งอาชีพ
เลี้ยงปลาไหลเออว่ากันว่ารายได้นี่ดีดีค่ะคุณ
เอาจริงเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะส่วนใหญ่เราก็จะไปจับปงจับปลาไหลตามแหล่งน้ำ
แต่นี่คือเราเพาะเลี้ยงจริงจังเลยนะคะ

โอ้โหอันนั้นคุณค่ะไม่ต้องไปไกลค่ะ

คุณตำรวจเนี่ยนะคะชื่อว่าร้อยตำรวจเอก
แสวงแสงอ่ำค่ะเป็นเจ้าของฟาร์มไหลเงินแห่งนี้
ดูแลบริหารจัดการทั้งหมดค่ะ
โดยการปรับพื้นที่บริเวณหน้าบ้านสร้างเป็นโรงเรือนและบ่อซีเมนสี่บ่อ
ใช้เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาไหลจำนวนทั้งหมดพันตัว

แล้วยังมีโรงเรือนสำหรับฟักไข่และอนุบาลลูกปลาไหลอีกด้วย

คือทางคุณตำรวจเนี่ยเขาบอกปกติชอบกินปลาไหลอยู่แล้ว
แต่มันค่อนข้างหายากและราคาแพง
กิโลกรัมหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยบาท
คุณตำรวจเลยบอกโอ้เลี้ยงไว้กินเองดีกว่า
โอ้ลูกปลาไหล เต็มเลยอะ

พื้นที่ที่เขาเลี้ยงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เหตุผลหนึ่งก็คือว่าที่จังหวัดสุโขทัยยังไม่มีใครทำมาก่อน
ก็เลยเริ่มศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ
แล้วใช้เวลาว่างยามออกเวรแล้วนะ
มาลงมือเลี้ยงจริงจังตั้งแต่ปีหกสี่มาถึงปัจจุบันนี่แหละ
รูปแบบการเลี้ยงจะเรียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นบ่อที่ใช้ในการผสมพันธุ์พ่อแม่พันธุ

คือจะเรียนแบบธรรมชาติให้มันอยู่อาศัยอย่างดูเหมือนกับเป็นธรรมชาติที่สุด
มันเหมือนต้องมีแหล่งที่แบบเอาไว้ให้มันซ่อนตัวไอ้เป็นผู้ๆอย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่
ถ้าเกิดเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติก็จะเป็นพวกรากไม้เป็นกอบัวอะไรลักษณะแบบนั้น
อันนี้เขาก็จะเอาพวกตะแกงพวกตาข่ายหรือ เออเอามาวางไว้แบบนี้นะคะ นึกว่าสาหร่าย ไม่ใช่สาหร่าย
ทีนี้เขาเลี้ยงไปพอลูกปลาไหลอายุสี่เดือนหรือความยาวสิบเซนติเมตร
ขายได้แล้วค่ะมีลูกค้ามารับซื้อถึงที่ขายตัวละสิบบาท
ยังไม่ต้องรอให้โตก็ขายได้แล้ว
เริ่มขายได้แล้วแล้วคุณค่ะเห็นว่าตัวสิบบาทนี้แต่สร้างรายได้ครั้งหนึ่งหลายหมื่นนะคะคุณ
ถ้าสนใจนะจ๊ะโทรไปสอบถาม

หมายเลขนี้ค่ะ๐๘๓๓๓๐๖๖๖๗ได้เลยกับคุณตำรวจร้อยตำรวจเอกแสวงนะคะจังหวัดสุโขทัยค่ะ